มาโนโพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยเองก็เปิดเผยกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีครับ
เชื่อมั่นว่าจะทำเป้าหมายที่วางไว้สำเร็จได้
ที่ผ่านมาทีมชาติไทยยังจบสกอร์ไม่เด็ดขาดพอครับ
กับทีมชาติจีนให้ได้ด้วยครับ ส่วนทางมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
ผู้จัดการทีมชาติไทยก็ยอมรับว่าเป็นงานที่หนักมากครับ
เพราะทั้งเกาหลีใต้แล้วก็จีนเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วในเอเชียครับ
ดังนั้นเนี่ยในเมื่อเรารู้คู่แข่งบ้างแล้วเนี่ยจะย้ำทีมโค้ชให้ศึกษาคู่แข่งให้ละเอียดที่สุดครับ
มาดูเส้นทางกันไปบอลโลก สองพันยี่สิบหก หน่อยครับ ของทีมชาติไทย
ตอนนี้เราอยู่รอบคัดเลือกรอบสองครับจะมี เก้า กลุ่ม กลุ่มละ สี่ ทีมแข่งขันแบบพบกันหมดเย่าเยือน
อันดับหนึ่งและสองแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบสามรวมสิบแปดทีมนะครับ
ซึ่งรอบนี้จะแข่งขัน สาม กลุ่ม กลุ่มละ หก ทีม แบบพบกันหมดเย่าเยือนครับ
อันดับหนึ่งและสองแต่ละกลุ่มรวมหกทีมไปบอลโลกเลยครับ
ส่วนที่ สาม ที่ สี่ แต่ละกลุ่มก็จะผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบที่ สี่ หก ทีมนะครับ
ซึ่งรอบนี้จะแข่งขันเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มละสามทีมพบกันหมดแข่งขันที่สนามกลางนะครับ
อันดับหนึ่งแต่ละกลุ่มรวม สอง ทีมไปบอลโลกทันทีนะครับ อันดับ สอง แต่ละกลุ่มก็จะไปสู่รอบคัดเลือกรอบที่ ห้า
สองทีมเนี่ยจะแข่งขันแบบเย่าเยือนหาผู้ชนะไปแข่งขันในรอบเพย์ออฟกับทวีปอื่นๆนะครับ
ซึ่งจะรวมทั้งหมด หก ทีม และจะหานักจะและจะหาชาติที่แข่งขันบอลโลกเนี่ยเหลือ สอง ทีมสุดท้ายนะครับ